ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวคนนี้ก็สวยไม่แพ้นักวิ่งมาสักครู่กันเลยนะคะ

ล่าสุดมาต้องบอกว่างานละครก็มีอยู่บ้าง
แต่ว่าหลังมาเหมือนว่าเธอจะเบนเข็มไปทางด้านงานพิธีกรซะมากกว่า
ไม่รู้ว่างานนี้แย่งงานเราสองคนหรือเปล่าพี่แจ๊
ก็ต้องเข้าไปถามกันหน่อยละกันว่าเปลี่ยนแนวไปเลยหรือเปล่า
เพราะว่าน้องใหม่ในวงการก็เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ
ยังไงดีเดี๋ยวไปถามพี่จ้าจ๋ากันเลยค่ะ
ทุกงานทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์ที่แตกต่างกัน
อย่างตอนนี้เจ้าจ๋าจะเล่นเป็นบทใส ถามว่าเชื่อไหมใช่ไหม
ซึ่งบทที่โตคนที่ผ่านโลกผ่านชีวิต ก็อาจจะต้องอาศัยคนที่เข้าใจโลกสักระยะหนึ่ง
ไม่เฟสเรื่องการแสดงแน่นอน เพราะว่าจ้าจ๋ารู้สึกว่า
การแสดงกับการเป็นพิธีกรนะคะทักษะในการใช้เนี่ยมันต่างกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยจ้าจ๋าชอบชอบทั้งคู่
พี่ดอนเหมือนแบบมันมันคือตัวเราอะค่ะแล้วก็สนุกในการต้องใช้ไหวพลิบในการแก้ปัญหา
แล้วก็เจ้าจ๋าเองเนี่ยเป็นคนที่พูดชัดถ้อยชัดคำอยู่แล้วรอเรือรอลิงอะไรแบบนี้ค่ะ
เจ้าจ๋าถือว่าเป็นน้องใหม่ค่ะก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็
จะพัฒนาต่อไปในทุกงานทุกแบบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานรูปแบบไหนนะคะพี่จ๊ะจ๋าเอาอยู่หมดเลยนะคะ
แสดงภาพยนตร์รวมไปถึงงานพิธีกร
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง

ใช่แล้วนะคะแต่หลายคนก็เฝ้ารอเหลือเกินว่าเมื่อไหร่พี่จ๊ะจ๋า

เป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟคสมบูรณ์แบบขนาดนี้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ